มาดูเรื่องนี้กันก่อนค่ะเรื่องเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
รอปภที่สมุทรปราการเนี่ยไปฉีดวัคซีนมาฉีดเมื่อวานนะคุณ
พอมาเช้าวันนี้เสียชีวิตคาป้อมเลยค่ะพนักงานเนี่ย
จะเข้าโรงงานอ้าวไม่มีคนมาเปิดประตูให้ครับ
รอปภเสียชีวิตอยู่นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะ
เมื่อช่วงเช้าเนี่ยตำรวจสภบางพลีก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีรปภเสียชีวิตอยู่ภายในป้อม
หน้าบริษัทรับจ้างชุบชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่ง
ที่ซอยร่วมใจถนนบางนาตราดที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ไปพร้อมกับมูลนิธิป่อเต็กตึงไปตรวจสอบ
ป้อมเนี่ยนะคะพบศพของผู้ตายก็คือนายโกศลแสงสาครอายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นรอปภของบริษัทเสียชีวิตในสภาพสวมกางเกงในสีน้ำตาลตัวเดียว
แล้วจากการตรวจสอบตามร่างกายเนี่ยไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
น่าจะเสียชีวิตมาประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
ทีนี้จากการสอบถามพนักงานของบริษัทนี้ที่ไปเจอรปภผู้ตายเนี่ยนะคะ
ชื่อนางสาวทองภูลใยโทอายุสี่สิบเจ็ดปีเล่าให้ฟังค่ะ
บอกว่าหกโมงเช้าเนี่ยตัวนางสาวทองภูลเนี่ยนะขับรถมาทำงานตามปกติ
พอถึงหน้าบริษัทปั๊บก็บีบแต่ปีนที่หน้าประตู
จะให้รอปภมาเปิดประตูให้ปกติแล้วรอปภก็จะมาเปิดประตู
เป็นแบบนี้ตลอดแต่เมื่อเช้าเงียบค่ะ
บีบแตรแล้วไม่มีรอปภมาเปิดประตู
ทีนี้ตัวคุณทองภูลก็เลยมองลอดช่องประตูเข้าไป
เห็นนะว่ามอเตอร์ไซค์ของรอปภน่ะจอดอยู่สักพักหนึ่ง
ก็มีรอปภของบริษัทที่อยู่ข้างอยู่ติดกันเนี่ยนะ
มาดูแล้วก็อ้อมเข้าไปอีกทางหนึ่งเพื่อที่จะเปิดประตูให้กับนางสาวทองภูล
ที่เป็นพนักงานบริษัททีนี้พอรอปภบริษัทข้างอ้อมเข้าไป
เห็นเลยว่านายโกศลรอปภของที่บริษัทนี้ที่ไม่เปิดประตู
เพราะนอนหงายเสียชีวิตอยู่ในป้อมลักษณะที่คุณผู้ชมเห็นนี่เลยค่ะ
ทีนี้ก็เลยต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งตัวผู้ตายนายโกศลเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดัน
แล้วก่อนจะมีการเสียชีวิตไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้ามาแล้ว
ไม่พบเชื้อนะคะแล้วเมื่อวานนายโกศลก็ไปฉีดวัคซีนซีโนแวค
อันนี้เดี๋ยวต้องรอพิสูจน์นะคุณผู้ชมว่าการเสียชีวิตเนี้ย
มันมีผลข้างเคียงอะไรไหมจากวัคซีนที่ฉีด
เพราะว่าหลังจากฉีดเสร็จแล้วเนี่ยตัวนายโกศลก็กลับมาทำงานตามปกติ
ตอนที่เดินเอาพัสดุมาให้พนักงานเนี่ยบอกว่าก็ยังดูปกติอยู่เลย
ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุของการเสียชีวิตที่แน่ชัดนะคะ
ด้านตำรวจสภบางพลีหลังจากตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
สันนิษฐานว่าการเสียชีวิตของนายโกศล
อาจจะมาจากโรคประจำตัวหรือว่าอาจจะเกิดจากวัคซีน
รวมถึงสภาพอากาศร้อนด้วยทำให้หายใจลำบากจึงทำให้เสียชีวิต
แต่เดี๋ยวจะต้องมีการส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้ต้องเอาคำตอบมาเปิดเผยให้ได้นะฮะ